ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับสถานการณ์โรคระบาดยังคงสร้างความลำบากไปทุกหย่อมย่า
ต้องเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า จนแทบสิ้นเนื้อประดาตัว
เรื่องราวเขาจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
ในช่วงโควิด ชีวิตวุ่นวาย
ค่าน้ำค่าไฟ ไม่ฟรี
หากินไม่ได้ ทำอย่างไรดี
รายจ่ายทุกที่ท่วมท้น
ต้องทุกข์อุราน้ำตาไหล
ลำบากทุกข์ใจ ยากจน
แม่ชื่อแม่เปิ้ล ชื่อจริงชื่อศศิธา
ชลทานมณีทิพย์ ปีนี้อายุ สี่สิบ ค่ะ
ที่บ้านอยู่กันทั้งหมด ตัวคุณพ่อแล้วก็จะมีลูกสาวอีกสองคน
ตนเครือค่ะ ชื่อเล่นชื่อโซดา ปีนี้อายุ สิบห้า ปีแล้วค่ะ หนูแปลพี่หน่อยนะอย่างคนโตเนี่ยเออแม่หนูอยากทำ
หนูก็จะขายของออนไลน์
ส่วนน้องก็จะเป็นไลฟ์สดแล้วก็เป็นของคณะลิเกเด็กค่ะ
สัญโยก็เขาก็จะอยู่กับลิเกมาตลอด
หนูก็ช่วยเล่นลิเกค่ะ
บางครั้งก็จะไปช่วยพี่สาวโพสต์ขายของค่ะ

ผมเล่นมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปี
แต่ก่อนหน้านั้นคือก็ฝึกมาเรื่อย
พ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นลิเกหมด

เย็นบ่ายมาไปแล้วกว่าจะกลับก็
ตีสองตีสามตีสี่แล้วแต่ใกล้ไกล

เป็นแม่บ้านอยู่บ้านว่างยาวเลยค่ะ
สถานะทางบ้านตอนนี้ลำบากมากเลยค่ะ

อยู่มันก็มีโควิดเข้ามา

หนี้สินเราก็มีรายจ่ายในบ้านเราก็มันไม่ได้น้อยตามลงอะ

ค่ากินค่าใช้จ่ายในบ้านค่าน้ำค่าไฟ

ครับครับโอเคครับ

ผมก็เออเดี๋ยวต้องได้ตังค์แล้ว
เอาไว้ซื้อกระพงกับข้าวกินกัน

ก็ได้แต่นั่งมองหน้ากัน

เราไม่คิดว่าเราจะเจอเหตุการณ์แบบนี้

เดินแบบเราไม่รู้ว่าข้างทางข้างหน้าเป็นไง

เอาแบบขาดไม่มีขาดเลยนะคะ

จนมาจนมาถึงณวันนี้

เอาชุดลิเกไปจำนำ
คือผมไม่ได้ปรึกษาลูกเมียเลย

คือทำแล้วเขามาบอกเมีย
เมียก็ยังบ่นทำไมพี่ทำงั้น

มันเป็นทางออกสุดท้าย

เราก็ต้องทำเราก็ต้องยอม

ไม่คุ้มหรอกแต่เราต้องเอาไปไว้

แล้วยิ่งที่มันแย่ที่เราสะเทือนใจก็คือแบบ วันที่เราต้อง ต้องเอาเงินลูกมาใช้

ก็หยิบกระปุกมานั่งกับแม่
แม่อันนี้หนูให้ไปไว้ใช้จ่ายนะไม่เป็นไร
ไม่ต้องเกรงใจเลยเพราะว่ามันก็คือตังค์แม่นั่นแหละที่ให้หนูอะ
ก็เสียใจ อยากเก็บให้เขา ทำ
แต่พอมาถึงวันที่ไม่มีเนอะ

มันเจ็บ มันเจ็บ เจ็บครับ
ผมบอกเลยผมไม่อยากได้ของลูก

ดูแลเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมัน
มาเจอเหตุการณ์เนี้ยผมจบเลย
ค่ะ สะเทือนจันทร์
ไม่อยากให้ลูกเห็นแบบนี้ไง

พ่อต้องไปทำงานก่อสร้างที่กรุงเทพ
เราก็ห่วงเนอะเชื้อโรคก็เยอะ
แต่ก็ต้องไปเราก็ให้เขาไป

คนแม่ลูกก็อยู่บ้านกัน

อะไรที่ทำให้แม่มีกำลังใจสู้อยู่ถึงทุกวันนี้

ลูก เราทนเห็นเขาไม่มีอนาคตไม่ได้หรอก
อยู่ให้ได้ไปให้รอด

ทำอะไรก็ได้ที่เราจะต้องไม่เป็นภาระเขา

ถ้าได้ทุนมาสักก้อนหนึ่งหนึ่งเลย

ค่าไฟ ค่าน้ำ

เพราะตอนนี้เราดึงของเก่ามาใช้จนหมดแล้ว
ของเราหรืออะไรที่มันเนี่ย มันมันไม่เหลือแล้ว
หนูมองความลำบากตรงเนี้ยเป็นกำลังใจในอนาคตเลยค่ะว่าหนูจะทำมันให้ดีขึ้น
อนาคตถ้าหนูทำได้ และหนูก็เชื่อว่าหนูต้องทำได้
หนูจะทำให้พ่อแม่สบาย
เกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวของคุณเปิ้ลจากจังหวัดพิจิตรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูก ทางโต้งเป็นลิเก ทาง ของผม
เป็นตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ ทุกคนไหมเล่น ตั้งแต่ปู่เลยครับ
เล่นกันทุกคนเลยไหม เล่นได้ เล่นได้ค่ะ ใช่ค่ะ

ปัญโยนี่เขาจะเอ่อเป็นชอบเล่นลิเกตั้งแต่เด็ก แล้วก็ตอนนี้เป็นลิเกเด็กประจำจังหวัดของจังหวัดพิจิตร
สัญโยลิเกคณะเด็กชื่ออะไรคณะอะไร

รวมดาวลิเกเด็ก นะครับ ที่พิจิตรนะครับตอนที่ช่วงงานเยอะมาก จังหวัด พิจิตร
เป็นยังไงบ้างในช่วงนั้นงานเราเป็นยังไงบ้างเปิ้ล
เดือนเดือนหนึ่งมีวันหยุดไม่ไม่เกินสามวันนะคะ งานเต็มเดือนเลย
แต่ระหว่างนั้นคือตัวแม่เองอะตัวพี่เปิ้ลเองก็ไม่ไม่ได้เล่นลิเกอย่างเดียวคือเราจะหาอาชีพอาชีพเสริม
เป็นแม่ค้าไปในตัว ตอนนั้นมีทั้งเสื้อผ้า มีทั้ง gift shop มีทั้งทำขนมไปขายตามโรงลิเก
ถ้าวันไหนเล่นแจ้งเราก็จะมีพวกเครื่องดื่ม ถ้าเกิดเจอหน้าหนาวก็ขายทั้งคืน
ถือว่าขยันเลยนะคุณผู้ชมนะ ส่วนโต้งล่ะ
ผมรับทำกล่องแต่งหน้าลิเกด้วยครับ เป็นกล่องไม้ ใส่พวกเครื่องแต่งหน้าแล้วก็พวกเครื่องเพชร อ่า
หัวมอนเข็มขัดอะไรพวกนี้ครับเป็นอาชีพเสริมที่ใช้ได้เลยครับ
เดือนนึงก็ประมาณ หกเจ็ด ใบได้ครับ
แล้วตัวแม่เองอีกอย่างหนึ่งที่ที่เป็นรายได้เสริมที่คู่กันกับกับพ่อที่ทำกล่องก็คือ
รับจ้างเย็บชุดลิเก อันนี้ก็คือก็เป็นเป็นแทบจะเป็นหลักแบบเป็นหลักในในในอาชีพเสริมของเรา อืม
พวกลิเกที่เขารู้ด้วยกันเนี่ยเขาก็เริ่มเริ่มมาจ้างเรา
จากจากรู้จักน้อยๆอย่างเงี้ยมันก็เหมือนปากต่อปากอะค่ะ
เวลางานพีคลิเกก็ ตัดชุดสั่งกล่อง มันก็จะคู่กันไปเรื่อยๆ ตัดชุด
เดือนหนึ่งมีไม่ต่ำกว่า หกเจ็ด ชุดอะค่ะ
แต่ตอนนี้เมื่อครอบครัวต้องมาเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า
เห็นบอกว่าพ่อโต้งเนี่ยลำบากใจมาก
จนขนาดว่าต้องไปยุ่งกับชุดลิเกแล้ว
พอเงินขาดมือแต่ว่าเรายังต้องใช้อยู่ก็เลย ผมเอาไปไว้ก่อน สามชุด
ได้เงินมาประมาณ แปดพัน เศษๆครับ

คิดอยู่นานไหมที่จะเอาชุดไป
ก็คิดอยู่นานเหมือนกันครับ
แต่ก็มองดูในบ้านแล้วก็
เป็นห่วงครอบครัวมากกว่าก็เลยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ

แล้วความมาแดงขึ้นตอนไหน
ก็ตอนเขาไม่เห็นชุดแขวนอยู่ครับแฟน

พอได้ยินอย่างนั้นแล้วเปิ้ลรู้สึกยังไงบ้าง?
เราก็รู้สึกแบบสงสารเขาอะ
เพราะเราไม่อยากเขาไปไว้ก็คือมันของของรักเขาของทำมาหากิน
จริงที่โต้งจำเป็นต้องเอาไปจำนำถึง๓ชุดเนี่ย

พอเสร็จปุ๊บแล้วก็มาที่หลังอีกสองชุดครับ

พอหมดวิกฤตตรงนั้นไปพอที่จะหายใจกันได้หน่อย
สถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเจ้าภาพว่าจ้างต่อ
มีงานต่อครับสิบคืนครับ
คืน อันนี้ยิ้มกันได้เลยแล้วก็ตั้งใจจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรบ้างครับในสิบคืนนี้ ใช่ครับ
ตั้งใจว่าจะเก็บเงินแล้วก็ ค่อยๆไปถ่ายชุดออกมาทีละชุดทีละชุดตั้งใจกันอย่างนั้นเลย
แต่วิมารทลายเล่นไปได้ห้าคืน วันที่ ครับ
หก หยุด เล่นงานอยู่ ฝั่งรุ่นนิมิตปีเก่าปีใหม่ เขาหาไว้เลยสิบคืน เล่นไปได้ถึงจนถึงวันที่ห้าวันที่หก
อยู่จะออกเล่นเนี่ยเขามาสั่งให้เราหยุดเล่นปึ้งเลย
ห้ามเล่นคืองดการแสดงเดี๋ยวนั้นทันที
จากที่เราต้องได้เงินสิบคืนหมื่นหนึ่งเนี่ย
กว่าบาท ก็แบบรู้สึกแบบเครียดอะเราไม่รู้จะไปยังไงเลยแบบ
รายจ่ายเรามันรออยู่ข้างหน้าแล้วอะค่ะ
แล้วตอนนี้ได้ไปถ่ายหรือยังหรือว่า

จำนำหมดเลยครับหลายเดือนแล้วครับ
อันนี้เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้นำครอบครัวนะครับ

ถ้าปล่อยให้อยู่อย่างนี้โดยที่เรา

มันก็ไม่มีเงินมาจุนเจือครอบครัวครับ
ไปทำก่อสร้างยังได้ทำทุกวัน
ได้เงินทุกวันเป็นลูกจ้างรายวันอย่างนี้ครับ

วันวันแรกไปแบกปูนมันก็

แล้วก็ ยกเหล็กอะไรพวกนี้มันก็

มันเหมือนแบบกำมือไม่ค่อยเข้าอะ
มันก็พองแตกอะไรอย่างนี้

เป็นห่วงเป็นห่วงพี่เขามากค่ะ

อยู่แต่กับลิเกมันมาทั้งตั้งแต่เกิดอะค่ะ

ไหวไหมถ้าไม่ไหวกลับบ้านนะ
ไหวเออพี่ไหวอะไรอย่างนี้

เปิ้ลตอนนั้นสามีไปทำก่อสร้าง

คือไม่อยากเอาทุกข์ไปถมไปทับกัน

เราก็จะบอกเขาว่ามี

อันความจริงแล้ว ไม่มี ไม่มี

เราตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้จริงแล้วรายได้ของเราจากครอบครัวเนี่ยครับมันคือมันมันได้จากอะไรอยู่เนี่ยตอนนี้
ที่มีกินมีใช้ได้ตอนนี้คือลูกสาวคนเล็กกับพ่อเขาร้อง ไลฟ์สดที่บ้าน สองคนพ่อลูกอะแล้วก็ตัวแม่เองก็ รับจ้างเย็บชุด เดือนหนึ่งมีชุดหนึ่ง สองชุด
แล้วก็จะได้จากลูกสาวที่ว่าเขาขายของออนไลน์ ขายเสื้อผ้าขายขนมค่ะ ผ่านเฟซค่ะ

เฟซโซดาภาษาอังกฤษค่ะ
สัญโยล่ะคะเห็นบอกเทศมหาชาติด้วยเหรอลูก รับ แสดง ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นกันแบบตัวกันหาชาลีค่ะ

เป็นปัญหาแล้วหนูเคยรู้ไหมว่าครอบครัวเราลำบาก

รู้จาก ที่ว่าไม่มีงานลิเกค่ะ ไม่มีเงิน แล้วก็รู้แล้วว่า รายได้หลักหายไปแล้ว ก็คุยกันว่าเดี๋ยวช่วยกันประหยัด

เห็นเขาคุยกันว่าแบบเอาชุดไปจำนำแล้วนะหนูก็รู้ว่าครอบครัวเราลำบากมากแล้วนะ
ถ้าอยากรู้อะไรจริงเขาโตพอแล้วเล่าได้คนในครอบครัวมันเป็นเรื่องที่สมควรจะรับรู้เด็กน้อยอะบางทีเขามีคำพูดอะไรออกมาโดยที่เราไม่คาดคิดเหมือนกัน

หนูอายไหมที่พ่อกับแม่จน เขาก็ตอบมาว่าเออ หนูไม่อาย มันก็รู้สึกแบบชื่นใจของชื่นใจอะค่ะ แล้วมันเหมือนเป็นแรงเป็นกำลังใจให้เรา
ที่เรามาเกมต่อชีวิตในวันนี้ถ้าได้เงินไปจะไปต่อชีวิตอะไรก่อนครับ
อันดับแรกเราจะไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟก่อนเลยครับ

บอกว่าจะลงทุนขายของด้วยไหม
ตั้งใจว่าอยากลงทุนขายของขายของกินน้ำพริกเอยขนมเอยคือ ที่มันเอาสามารถมาหมุนมาหมุนในบ้านได้เพื่อให้ว่าให้เรา เดินต่อไปได้
ถ้าวันนี้โชคดีก็ได้ทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปและขอให้โชคดีครับขอบคุณสำหรับเรื่องราวครับ
คุณผู้ชมครับด้วยความรักของคนเป็นพ่อและแม่ไม่อยากให้ลูกต้องรับรู้ถึงวิกฤตที่ครอบครัวกำลังเผชิญ
แต่ผมเชื่อว่าลูกทุกคนก็คงอยากที่จะเข้ามาร่วมทุกข์ร่วมสุขเช่นเดียวกัน ช่วงหน้านะครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของแม่เปิ้ลนะครับจากจังหวัดพิจิตรให้สามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อคว้าเงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ และนี่คือวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของแม่เปิ้ลจากพิจิตรนะครับจะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เตรียมตัวมาดีไหมครับ เตรียมตัวมาดีค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะฮะขอเชิญคุณเปิ้ลมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
เปิ้ลรู้สึกยังไงบ้าง ตื่นเต้นค่ะ
แต่วันนี้นะครับสมาธิดีๆนะคำถามมีด้วยกันห้าเรื่องในห้าเรื่องนี้ถ้าแม่เปิ้ลนะครับมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นแล้วเก็บเรื่องที่เหลือให้ให้กับสมาชิกในครอบครัว พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งแซนวิช เรื่องที่สองจังหวัดพิจิตร
เรื่องที่สามมิลลิ เรื่องที่สี่บ้านของเรา เรื่องที่ห้า
อมกับเจอรี่ เรื่องแซนด์วิชค่ะ เรื่องแซนด์วิชครับ แม่แม่ขายมีแซนด์วิชไส้อะไรบ้างครับ
ไส้หมูหยอง ไส้ทูน่า ไส้แฮม

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

ขนมปังมีแฮมมีหมูหยองมีน้ำสลัดแล้วก็กล่อง
มีกล่องมีแม็กซ์ให้ไปที่เรียบร้อยนะฮะ
และนี่คือตัวอย่างของแซนวิชที่คุณแม่จะต้องทำนะครับ
ภายในกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยขนมปังสองแผ่นแฮมหนึ่งแผ่น
ใส่หมูหยองและน้ำสลัด
ทำให้เสร็จภายในเวลาและที่สำคัญนะครับ
คือต้องเรียบร้อยครบถ้วนตามตัวอย่างนี้เท่านั้นจึงจะถือว่าผ่านนะครับ

ให้โซดาค่ะ

โจทย์และกฎิการสำหรับข้อนี้นะครับคุณผู้ชมคือ
สำหรับข้อนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือทำแซนวิชจำนวนสิบสองกล่อง
ภายในเวลาสามนาที ปกติวันหนึ่งทำแซนด์วิช
ก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบ กล่อง ก็จะมีโซดาแล้วก็ซันโยคอยช่วยอะค่ะ
เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ ถ้าผมบอกว่าเริ่มสามนาทีนะฮะแม่
พอเริ่มปั๊บนะ วินาทีมันเดินเลยทันที
เพราะฉะนั้นคงต้องเร่งมือกันหน่อยนะครับ

เริ่มครับ โอ้เชียร์เลยลูก คุณพ่อเชียร์ได้เลยครับตอนนี้นะฮะสองคนแม่ลูกนะฮะช่วยกันนะครับ ทำหมีทำหมันเลยนะครับ

แม่ตอนหันแม่ระวังนี่คือใช่ครับน้องเลย
สิบสองกล่องสามนาทีนะครับ
คุณผู้ชมครับ
ตอนนี้นะฮะประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากล่องนะฮะ

ใช่จ้ะ
นั่นแหละ
เลยลูกเออเดี๋ยวเพื่อนนั่นจะได้
หนึ่งสองสาม
สี่ ห้า หกนะฮะ เจ็ด แปด เก้า ระวังมือด้วยนะลูก หนึ่ง สอง
ผมว่ามีปัญหาตอนที่แม่หันนั่นแหละ
เมื่อกี้นี้พอหั่นแล้วพอพอมันแตกใช่ป่ะ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เลือกโซดาค่ะ
โซดาแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องโซดา

เรื่องธอมกับเจอรี่
เลือก มิลลิค่ะ

ขอเชิญน้องโซดามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เพลงดังของมิลลิเนี่ยนะครับ

มีเพลงพักก่อนค่ะ

เปอร์ชายก็คือคุณมัยลาบ

ก็ได้มีโอกาสร่วมร้องกับศิลปินคนอื่นมากมายเลยนะ

เพราะมันคือคำถามครับ

มิลลิไม่เคยมีผลงานเพลง
ร่วมกับศิลปินคนใด

เพลงแรกที่หนูฟังของมิลลิก็จะเป็นเพลงพักก่อนค่ะ
แล้วก็ติดตามผลงานมาเรื่อยๆค่ะ
เคยเห็นพี่มิลลิ feat กับพี่แก้มแล้วก็พี่ว่านค่ะ

ขอให้เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ

ปู่จานลองใหม่ครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับคุณพ่อครับลูก

เลือกหัวข้อจังหวัดพิจิตรค่ะ

ขอเชิญพ่อโต้มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

รอบอำเภอตะพานหินเนี่ย

เอาละคำถามเกี่ยวกับจังหวัดพิจิตรนี่แหละครับ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

มีอนาเขตติดต่อกับอำเภออื่น

ในจังหวัดพิจิตรผมไปมาทุกอำเภอครับ
แต่ที่ติดกับอำเภอตะพานหินก็จะมีประมาณ

โจทย์ข้อนี้ถ้าจริงๆแล้วง่ายครับ

สองครับ ห้าอำเภอครับ

ขอให้โชคดีขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง

ตอนนี้พ่อจะเลือกเรื่องไหนให้น้องสัญโยขึ้นมาตอบ

ก็คือเรื่องบ้านของเรา

ขอเชิญสัญโยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ค่ะ

เวลาธอมกับเจอรี่ทะเลาะกันหนูเชียร์ใคร

อยู่เกี่ยวกับเจอรี่นี่แหละลูก

นึกหน้าตาเจอรี่ไว้ให้ดีนะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของเจอรี่
ตัวเลือกที่หนึ่ง มีหนวดข้างละสามเส้น ตัวเลือกที่สองมีขนตาข้างละสองเส้น
ตัวเลือกที่สามมีใบหูด้านในสีชมพูตัวเลือกที่สี่มีนิ้วมือข้างละสี่นิ้ว
หนูจำได้ว่าเจอรี่มันจะมีลักษณะที่เป็นหูข้างในอะค่ะ สีชมพูแล้วก็
ขนตามันก็จะมีสองเส้นค่ะ แล้วก็นิ้วมันก็จะมีแค่สี่นิ้วค่ะ
ส่วนข้อที่มีหนวดสามเส้นเนี่ยหนูไม่มั่นใจค่ะ
เพราะว่าหนูไม่เคยนับหนวดมันค่ะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ สู้ๆ
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ มีหนวดข้างละสามเส้น
ตัวเลือกที่หนึ่งมีหนวดข้างละสามเส้นครับ
มาลุ้นกันต่อนะครับคุณผู้ชมว่าครอบครัวของแม่เปิ้ลจากพิจิตรจะสามารถพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่

คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของแม่เปิ้ลจากจังหวัดพิจิตรนะครับ

มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ภายในตู้โบนัสนี้นะครับสี่ตู้นี้จะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้มีแต่ได้กับได้แต่จะได้มากหรือได้น้อย

ลุ้นไปพร้อมกันนะครับผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

ก็หยิบกระปุกมานั่งกับแม่

หนูให้ไปไว้ใช้จ่ายนะไม่เป็นไร

มันก็คือตังค์แม่นั่นแหละที่ให้หนูอะ

เป็นกำลังใจในอนาคตด้วยค่ะ

และหนูก็เชื่อว่าหนูต้องทำได้
หนูจะทำให้พ่อแม่สบาย
และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
มิลลิไม่เคยมีผลงานเพลงร่วมกับศิลปินคนใดนะครับ

ค่ะ ปู่จานลองไมค่ะ

ชีวิตหนึ่งดอก

นั่นก็คือเรื่อง

ข้อนี้ยังไม่ถูกต้องครบถ้วนตามโจทย์นะครับ

เพราะฉะนั้นก็เลยเรียนให้คุณแม่ได้ทราบ นะครับ ค่ะ

พลาดไปหนึ่งข้อแต่อย่าเพิ่งใจเสียเพราะ
อีกสองข้อด้วยกันวันนี้เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านแต่ยังมีสิทธิ์ลุ้นเงินแสนนะครับจากเรื่องทอมกับเจอรี่ครับ สถานะทางบ้านตอนนี้ลำบากมากเลยค่ะ

จะไปช่วยพี่สาวโพสต์ขายของค่ะ
ลำบากทุกข์ใจ ยากจน
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของเจอรี่

ถูกข้อนี้หนึ่งหมื่นแล้วไปลุ้นเงินหนึ่งแสนนะครับ
ถูกครับ

มีหนวดข้างละสามเส้นไม่ใช่ลักษณะของเจอรี่นะฮะ
เจอรี่มีหนวดข้างละสองเส้นเท่านั้น

อีกหนึ่งข้อครอบครัวของแม่เปิ้ลจากพิจิตรนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก

จากเรื่องจังหวัดพิจิตรครับ
คือทำแล้วเขามาบอกเมีย
เมียก็ยังบ่นทำไมพี่ทำงั้น

อยู่ให้ได้ไปให้รอดอย่าล้ม
ทำอะไรก็ได้ที่เราจะต้องไม่เป็นภาระเขา

และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อำเภอตะพานหินมีอนาเขตติดต่อกับอำเภออื่น

ตัวเลือกที่สองครับ ห้า

ซึ่งเป็นคำตอบที่

และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกนะครับคุณผู้ชมครับ ผิดครับ

ติดต่อกับอำเภออื่นเจ็ดอำเภอนะครับ

ครอบครัวของแม่เปิ้ลจากพิจิตรนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับหนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตสองดอก
มีสิทธิ์เลือกกุญแจได้สองดอกประจำที่ครับ

หยิบดอกกุญแจได้คนละหนึ่งดอก
แต่ตอนนี้ต้องเลือกก่อนว่าจะเลือกกุญแจดอกไหน
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
ดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที

ถ้าแม่ใช้เวลาไปเยอะเดี๋ยวโซดากดดัน
ถ้าพร้อมแล้วไขครับ
ออกแล้วครับเชิญลูกไป

ว

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
เท่าไร

และโบนัสก็คือ ห้าพัน

มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสามนะครับ
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
ขอให้โชคดีนะครับ
และโบนัสหลังตู้หมายเลขสามก็คือ

บาทครับ อ้าว
ดูสิว่าหนึ่งหมื่นอยู่ตู้ไหนนะฮะ
หลังตู้โบนัสหมายเลขสองก็คือ
อยู่นี่หนึ่งหมื่นอยู่ที่สองนี่นะฮะ
เพราะฉะนั้นโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่ก็คือ
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
วันนี้นะครับครอบครัวของแม่เปิ้ลจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
ไฟก่อน เดี๋ยวมันจะเขาจะตัดไฟอะค่ะ อันนั้นสำคัญมากเลยที่พ่อพูดเอาไว้ว่ามันเป็นจุดประสงค์แรกเลยที่เรามาในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมครับในวันที่ไม่เหลืออะไรแต่เรายังเหลือคนในครอบครัวที่พร้อมจะต่อสู้และฝ่าฟันวิกฤตไปด้วยกันผมขออนุญาตฝากต่อลมหายใจให้กับครอบครัวเล็ก ใช่ค่ะ
เล็กอีกหนึ่งครอบครัวไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมด้วยนะครับและวันนี้ก็ขอบพระคุณมากที่มาร่วมรายการของเรานะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงมีแต่สิ่งดีเข้ามาเพราะแกคุ้มครองคุณพ่อคุ้มครองนะครับขอบคุณค่ะถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอด
จากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิตวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอชยามิชัยลาไปก่อน

มาขับไรเดอร์ก็คือหลังจากออกจากโรงพยาบาล ปีแรกที่ทำก็ชนประมาณ แปด
หนค่ะ ตอนนี้หมอนรองกระดูกที่ข้อมือก็คือเสียไป
แล้วอะค่ะแล้วก็เป็นโรคซึมเศร้า ไซนัสหอบภูมิแพ้ค่ะ
ปณิธานไว้ในใจเลยว่าตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่จะไม่ให้ใครลำบากเลยค่ะ
เสียบไก่จำนวนสี่สิบห้าไม้ภายในเวลาสามนาที